หลังจากถูกหลอกให้นอนกอดมาหลายเดือนโดยไม่รู้ว่าเป็นสาวประเภทสอง
ซ้ำยังถูกขโมยทรัพย์สินไปหลายรายการมูลค่าร่วม สองแสน บาทสุดช้ำเลยนะคะ
สำหรับอดีตแฟนของครูวาไบเกอร์นางฟ้าไบเกอร์เนี่ยนะคะ
ล่าสุดก็มีเหยื่อนะคะเดินหน้าออกมาแฉต่อถึงพฤติกรรมของครูวา
ยักยอกเงินค่าเทอมแล้วก็ปลอมลายเซ็นเจ้าของบัตรไปทำบัตรเครดิตด้วย
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปที่จังหวัดชุมพร
ช่วงแรกก็รับมาส่งให้ด้วยดีระยะหลังเริ่มไม่นำเงินไปส่งละอ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อย
ลงนามในบินรับเงินค่าเทอมจากผู้ปกครองแล้วก็เอาเงินค่าเทอมเนี่ยไปเป็นของตัวเอง
ทำบัตรเครดิตอีกด้วยหลังจากจับได้ยังไม่ทันจะเรียกครูวาไปสอบถามเลย
ก็ชิงลาออกไปก่อนนะคะก็เลยเข้าแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองชุมพร
นายสุภสินทุบอกต่อว่าภาพที่ทางครูวานำไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
ส่วนกรณีของนายธีรพงศ์ช้อนรำนะคะ

ปีผู้เสียหาย คนนี้เป็นอีกคนนึงค่ะ เพราะว่าคนนี้ถูกครูวาหลอกเชิดรถ
คือให้มาซื้อเอาเงินมาจ่ายแล้วก็ผ่อนไฟแนนซ์ต่อเขา
เอาเงินมาจ่ายเรียบร้อยเดือนแรกก็ผ่อนดี
เดือนที่สองก็ผ่อนดีเดือนที่สามเป็นต้นไปหายเงียบเลยค่ะ
ไฟนั้นก็ต้องมาติดต่อตามกับเขา
สุดท้ายตกลงคุยกันเมื่อวานนี้
ครัวบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเอารถมาคืนรถอยู่ดอนเมือง
วันนี้ตกลงกันนายธีรพงศ์หรือคุณเบียร์เนี่ยนะคะ

และเนี่ยค่ะคือจังหวะที่เอารถมาคืน
คนที่เอามาคืนไม่ใช่ครูวานะคะแต่เป็นผู้ชายที่ชื่อแป้ง

แล้วไปดูวินาทีคุณเบียร์เขาเห็นรถ
รถเห็นแล้วแล้ววาอยู่ไหนอะ อะแล้วทำไมอะ เอาวาไม่เอาตังค์เอา อันนี้ เบียร์ไม่โอนไงก็บอกว่าให้เงินสด ถ้าวาไม่มาเบียร์ก็ไม่ให้ตังค์นะ เบียร์ก็บอกแล้วไง ก็บอกว่าบอกแล้วว่าให้เบียร์โอนไง ตกลง

วาวก็รถมาให้แล้วตัววาวก็มาดิทีนี้
เบียร์จะเอาตังค์ให้อ่าแต่เบียร์ไม่โอนตังค์แน่นอนอะ
เบียร์ไม่เหลี่ยม แล้วเดี๋ยวเราให้วาเคลียร์เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยววาจะเอาเงินแม่ แล้ววาจะมาปะเนี่ยเบียร์จะได้รอ

ต้องรอ เอาเบียร์เอารถกลับไปเลย อ่าแล้วว่าไม่มาเอาตังค์เหรอ ไม่เอาแล้ว รู้สึกดีใจครับที่ผมตามหามาตั้งหลายเดือน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอตัวจริงเขา ใช่ครับ มึงขอแค่รถอะ เนี่ยค่ะก็เป็นช่วงที่มีการ
เจรจากันคือส่วนตัวของในแป้งเนี่ยนะหลังเอา
มาคืนก็ถูกตำรวจที่มารอคุมตัวไปสอบสวนต่อ
ที่โรงพักเลยค่ะสุดท้ายก็ทราบว่า
เนี่ยคือผู้เสียหายเหมือนกัน เป็นผู้เสียหายเหมือน

ครูวานั่นแหละค่ะที่ถูกฉกทองแล้วก็เงินสดไปโดยครูวาในติดต่อให้มาเอารถที่จอดทิ้งไว้ห่าง

โดยอ้างว่าส่งรถเสร็จจะคืนทองให้

เจ้าตัวขอไม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวนะคะ

เป็นเหยื่อทอดๆแล้วก็หวังจะได้ทรัพย์สินที่ที่หายไปเนี่ยกลับ คืน มา คืน มา